คือพี่คิดดูนะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยได้ประกาศชื่อเข้ามาแล้วว่าได้รอง
ชนะเลิศอันดับหนึ่งอยู่ดีปรากฏว่าเอ๊ะผลประกาศมันผิด
ยึดสายสะพายความรู้สึกมันจะเป็นยัง ไงเนาะ เฮ้ยแป้ว นะ

ปีนั้นน่ะโอ้โหช็อกกันไปเลยทีเดียว

อันนี้เนี่ยคือพอประกาศรางวัลผิดปุ๊บยึดสายสะพายคืน
นางงามบอกว่าฉันกลับโดดลงเวที

พี่มันเสียความรู้สึกนะมันเหมือนแบบใจเราเคยได้มาแล้วอะ
มีภาพอันนี้ ลองดูค่ะ
กลับบ้านแบบเก๋กระโดดลงมาเลยลูก
รองอันดับหนึ่งต้องเป็นหมายเลข สี่ครับ

ต้องขออภัยหมายเลขสองด้วยนะครับ ครับ แต่เขาก็เดินไปไหว้นะ เอาคืนรางวัลด้วยเหรอ อ้าวใช่อะสิพี่คือมันเป็น
ประเด็นจริงเนี่ยมาแล้วลงแล้วเห็นไหม

เออคุณแม่เลิศ
เดินยิ้มเออนะเขายิ้มตลอดนะเห็นไหม
ไหว้แบบสวยเห็นไหม
คือมันเป็นประเด็นจริงอะค่ะ
มันเจือนนะเนอะ

แต่กลับแบบสวยลงมาแล้วไหว้หนึ่งทีสวยไปเลย
แต่ จ้ำลงมานะกระโดดลงมานะ พะเยา

เป็นการประกวดนางงามเวทีหนึ่ง

แต่เขาเดินไปไหว้เลยนะพิธีกรเดินไปยกมือไหว้ขอโทษนะ
นี่เขาเขียนบอกสงสารน้องเบอร์สองแท้
โดนประกาศผิดว่าได้รองหนึ่งแล้วเอารางวัลคืน
แถมน้องเนี่ยเข้าห้าคนนะคะตอบคำถาม

เออเนี่ยยืนงงอยู่เลยอะไรอย่างนี้
อืมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการประกาศ

เงินรางวัลต่างช่อดอกไม้ให้สาวงามไปเรียบร้อย
ต่อมาพิธีกรก็ไปบอกค่ะบอกว่ารางวัลที่ประกาศไปผิดพลาด
ในส่วนของรองอันดับหนึ่งจากหมายเลขสองเป็นหมายเลขสี่
ข้างล่างก็มีเสียงโหร้องกันขึ้นมานะคะ

หมายเลขสองไปมอบให้กับหมายเลขสี่นะคะ
แต่นางเป็นคนที่สติดีนะ

แล้วก็คุณแม่ของนางงามหมายเลขสองเดินมาหน้าเวทีแล้ว

มีความชุนละมุนวุ่นวายของการประกวดนะคะ
ขณะที่สาวงามหมายเลขสองยังยิ้ม

ขณะที่บนเวทีเองก็ยังมอบมงกุฎกันต่อนะคะ
แล้วเมื่อกี้นางเดินไปคืนดอกไม้
หนูดังแล้วล่ะลูกหนูดังกว่า นี่แหละ
ก็ยังไปยืนอยู่นะยังไปยืนยืนแบบ
บนเวทีก่อนที่คุณแม่แหละมั้งจะเดินมาบอก

พ่อแม่

แต่ต้องบอกว่าล่าสุดเพจสำนักงานการท่องเที่ยวกีฬา
และจังหวัดของพยาวเองก็มีการโพสต์กรณีนี้นะคะ
บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นข้อผิดพลาดในการประกวด

เกิดข้อผิดพลาดในการประกาศผลรางวัลแล้วก็ถอดสายสะพายผิดคน
ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาขอกล่าวคำว่าขอโทษอย่างจริงใจ
และขอน้องรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว

เกิดขึ้นอย่างหนักมากในโลกออนไลน์ถึงความผิดพลาดของการประกวดนี้ค่ะ
ก็เลยต้องมีการออกมากล่าวคำว่าขอโทษเนอะ
บางทีมันก็ความรู้สึกของคนอย่างที่บอกไปเนอะ
มันมันดีใจไปแล้วว่าแล้วมันแป้วไปแล้วแล้ว
จังหวะถอดอะมินว่าจังหวะถอดของถอดสายสะพายคือมันมันแบบ

ใช่หนูว่ามันก็แต่ว่าหนูว่าเขาเก่ง
ควบคุมแม่เอาลงมาลงมาแม่หนัง หนูว่าทัศนคติน้องอะดี อืมใช่ อ่า ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
พิ่มเวลา
อืมใช่